รถเมย์สายแปดสี่ขับมาเลย
กระเป๋าคนขับ
ทิ้งผู้โดยสารลงจากรถไปเลย

ที่บอกว่าข่าวนี้ อย่าพึ่งพี่เบิร์ตต้องดูข่าวนี้ให้จบจริงๆ ขยับว่าแล้ว
เพราะเขามีภารกิจที่สำคัญ
ภารกิจอะไรที่ต้องลงไปตรงป้ายรถเมย์นั้น ลองดูค่ะ

คือทิ้งรออยู่บนรถแป๊บนึงไปอุ้มน้องมาก่อน
แล้วรีบพาไปชีวิตคนสำคัญที่สุดค่ะ
จากรถเมย์กลายเป็นรถฉุกเฉินนะ

ขอรีบพาไปส่งโรงพยาบาลก่อน
เรื่องนี้นะคะคลิปนี้เนี่ยคุณการ

ถ่ายคลิปเอาไว้เหตุการณ์เกิดสักช่วงเที่ยงครึ่งค่ะ
รถสายแปดสี่อ้อมใหญ่คลองศาลเนี่ยนะเธอก็นั่งมา
นั่งจากป้ายกรุงธนบุรีจะไปบางแคร์
พอวิ่งมาถึงไอคอนสยามป๊าบรถคันนี้จอด
จอดผู้โดยสารก็ขึ้นมาแต่ตาไวเหลือเกินค่ะ
ทั้งคนขับทั้งกระเป๋าเห็นว่ามีน้องนักเรียนนอนอยู่ตรงฟุตปาด
ตรงป้ายรถเมย์แล้วคนแถวนั้นกำลังประถมพยาบาลกันอยู่
ทีนี้คนขับกับกระเป๋าไม่รอช้าค่ะ
ทิ้งรถทิ้งผู้โดยสารเอาไว้แป๊บหนึ่งก่อน

แล้วคนขับนี่อุ้มมาเองเลยนะ
คนที่อุ้มมาเสื้อแขนสั้นขาวนี่คือคนขับรถเมย์ค่ะ
พออุ้มมาถึงแล้วตัดสินใจเลยจะพาน้องไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด

คลิปที่ผู้โดยสารเขาเอามาโพสต์เนี่ยบอกว่าอยากชื่นชม
คนขับกับกระเป๋าไม่เพิกเฉยค่ะ

ต่อให้คนคนนั้นจะไม่ใช่ผู้โดยสารบนรถก็ตาม
นับถือน้ำใจของพี่ทั้งสองคนมากนะคะ
แล้วก็น้องเนี่ยตอนนี้อาการน้องเนี่ยนะคะ
คือรักษาได้ทันพ้นขีดอันตรายแล้ว